มาดูเรื่องของการทวงคืนผืนปากนะคะ
เจ้าหน้าที่สนที่กำลังเมื่อวานนี้ทวงคืนผืนป่าค่ะ
ร้อยไร่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติแม่สินแม่สา
เพราะว่าจุดนี้มีนายทุนเข้าไปบุกรุก
ปลูกทั้งพืชต่างและปลูกบ้านส่วนตัวกว่าหนึ่งร้อยไร่
นายนฤพล ทิพย์มนทา ผู้อำนวยการส่วนป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่าสำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สี่ จังหวัดตาก
ประสานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
ทหารกองกำลังรักษาความสงบศรีสัชนาลัยและตำรวจสถานีตำรวจภูธรบ้านแก่ง
นำกำลังทั้งหมดเข้าไปตรวจสอบและยึดคืนพื้นที่ป่าสวนยางพารา
บริเวณป่าห้วยมะนาวหมู่ที่แปดตำบลบ้านแก่ง
หลังจากที่สืบทราบว่ามีนายทุนบุกรุกเอาพื้นที่นี้นะคะหนึ่งร้อยไร่ไปปลูกยางพารา
จากการตรวจสอบพบว่ามีการปลูกยางพาราเนื้อที่หนึ่งร้อยสิบห้าไร่
ต้นยางตอนนี้สูง หกถึงสิบเอ็ด เมตรแล้วอายุกว่า เจ็ด ปีแล้วด้วย
นอกจากยางพาราแล้วมีการสร้างบ้านพักด้วยไม้สักหลังใหญ่เลยค่ะ
มูลค่าประมาณสองแสนบาทอยู่กลางสวนยางพารา
แต่พอเข้าไปถึงยางพาราเจอบ้านเจอแต่ไม่พบผู้กระทำความผิด
สำหรับพื้นที่บริเวณดังกล่าวอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติแม่สินแม่สาร
เคยจัดสรรให้ชาวบ้านในหมู่บ้านได้เข้ามาทำกินได้
แต่ต่อมาได้ขายต่อให้กับในทุนต่างพื้นที่เข้ามาปลูกทั้งยางพาราและบุกลุกเพิ่มเติมนะคะ
มูลค่าความเสียหายเจ้าหน้าที่เบื้องต้นคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านกว่าบาท
เจ้าหน้าที่ก็เลยจะต้องติดป้ายประกาศยึดคืนเป็นของแผ่นดิน
และติดตามตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ